เห็นคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนบ้านหลับแบบหลับนานเนี่ย
พยายามไปดูหน่อยว่าเขาปกติหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่านอนก็ให้นอนไปอาจจะเมาหลับหรือว่าแบบหลับยาว
เพราะบางทีเขาตายแต่เราไม่รู้ว่าเขาตายก็มีเหมือนกัน
อย่างเพื่อนบ้านเห็นเพื่อนบ้านหลับอยู่นึกว่าเมาหลับไป
สุดท้ายเสียชีวิตโดยที่ไม่รู้ตัวคุณผู้ชมครับ

ตำรวจโรงพักศรีราชาเข้าไปตรวจสอบ
ไปเจอศพของนายโสพลกระจ่างโพอายุสามสิบแปดปีก็นอนหงายอยู่นะฮะ
หัวพาดกับเก้าอี้ไม้อยู่ที่หน้าห้องเช่าสองร้อยสิบทับหก
คือถ้าเกิดว่าไม่ได้สังเกตก็เหมือนคนนอนหลับธรรมดา ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในตะบนสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะฮะ
แต่ว่าสิ่งที่ไปเจอนั้นเขาเสียชีวิตแล้ว
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายอะไร
เพื่อนบ้านบอกว่าก็เห็นนายโสพลนอนอยู่ที่หน้าห้องเช่าเนี่ย
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็นึกว่าเมาหลับไปเข้าบ้านเข้าห้องไม่ไหว

จนกระทั่งผ่านมาตอนเย็นเอ๊ะทำไมยังคงนอนอยู่ที่เดิม
ตอนเช้ายันเย็นเลยเอ๊ะทำไมไม่ยอมตื่นสักที
ก็เริ่มเอกใจผิดสังเกตไปปลุกหน่อยดีกว่า
พอไปปลุกโอ้โหตกใจสิครับเขาตายแล้ว
เขาไม่หายใจแล้วไปจับดูเขาสิ้นลมหายใจไปแล้ว
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจกับเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ

โสพลน่าจะมีโรคประจำตัวหลายโรค
แล้วเกิดจากภาวะหัวใจวายเฉียบพันธุจนเสียชีวิต
ก็มีการนำศพไปส่งโรงพยาบาลแหลมชะบัง
เพื่อไปผ่าชนสูตรเพื่อหาสาเหตุการณ์ตายที่แท้จริงต่อไป
แล้วก็มีการประสานญาติมารับศพกลับไปด้วยนะครับ
คือเอาจริงแบบถ้าต่อไปนะเป็นเพื่อนบ้านกัน

เห็นคนนอนฟุบอยู่หน้าประตูเนี่ย

ต่อให้เมาหลับถ้าไปเมาหลับนอนกองอยู่หน้าประตูตัวเอง

ให้เขาขยับเออเขาขยับไหมเอออะไรอย่างนี้นะ
นอนหน้าบ้านมันก็เป็นเรื่องผิดปกติแล้วนะคะ